ตั้งแต่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปเยี่ยมอาการพี่ตูนกันหน่อยค่ะ

พี่ตูนมีอาการคือหมอนรองกระดูกเสื่อมเล็กน้อย
แล้วก็มีอาการปวดต้นคอมาตั้งแต่สมัยวิ่งคนละก้าว
จากเบตงมาที่แม่สายราวสามปีก่อนนะคะ
ตอนนั้นอาการยังไม่มากแล้วก็อยู่ในการดูแลของทีมแพทย์

ร่วมกับมีอาการชานิ้วมือบางนิ้วไม่สามารถบังคับได้
ก็เลยต้องส่งตัวจากโรงพยาบาลที่ภูเก็ต
รักษาต่อที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ในช่วงบ่ายของวันที่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมา
หมอนรองกระดูกต้นคอข้อที่หกและข้อที่เจ็ด

ก็เลยทำให้เส้นประสาทอักเสบแล้วก็บวม
เป็นสาเหตุให้แขนซ้ายมือซ้ายอ่อนกำลังลง

เบื้องต้นแพทย์ให้พี่ตูนนอนอยู่นิ่งนะคะ
เพราะโรคนี้ต้องพักผ่อนมาก
รวมทั้งให้ยาลดปวดยาแก้อักเสบ
ทำกายภาพบำบัดสักประมาณสองสัปดาห์
หากร่างกายตอบสนองต่อการรักษาก็ไม่จำเป็นต้องผ่าตัด
ส่วนการจะกลับไปวิ่งได้เหมือนเดิมหรือไม่
หมอบอกว่าเดี๋ยวต้องประเมินผลกันอีกสองสัปดาห์ข้างหน้านะคะ
เพราะอาการปวดที่ต้นคอค่อนข้างน่าเป็นห่วง
แต่อาการนี้จะไม่กระทบกับการร้องเพลง
หรือออกคอนเสิร์ตเพราะฉะนั้นแฟนคลับพี่ตูนสบายใจได้

ตอนนี้งดไปก่อนงดรับงานไปก่อนนะคะ
จากแนวทางที่คุณหมอจะรักษาแล้วนะคะ
ยาดีขนาดนั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำเลย
คุณก้อยรัชวินค่ะเฝ้าอยู่ข้างเตียงเลยนะคะ
ก้อยได้มีการโพสต์เซลฟี่ทำสัญลักษณ์มินิฮาร์ด
กับคุณตูนพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่า

แต่งงานกันไปสองอาทิตย์ไปฮานีมูลเสร็จ
แล้วก็มานอนโรงพยาบาลต่อความสุขอยู่กับเราไม่นาน

เขาจะเป็นยายาใจให้ตัวเองหายไว
อยู่โซฟาข้างนี่แหละหันมาทีไรก็เจอ